คุณผู้ชมฮะใกล้ถึงเทศกาลตรุษจีนแล้วนะฮะก็วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปรากฏว่าเป็นพาดหัวแบบนี้
ตรุษจีนนี้คนไทยเตรียมใจหมูไก่แพงทั้งแผ่นดิน
คุณผู้ชมฮะเราก็เลยไปสำรวจตรวจสอบตลาดให้ซะหน่อยนะฮะ
บรรยากาศการซื้อขายสินค้าภายในตลาดเขตเทศบาลนครราชศรีมาในช่วงก่อนเทศกาลตรุษจีนนะครับ
เพราะว่าบรรดาพ่อค้าแม่ค้าหลายรายเนี่ยต่างนำสินค้าที่จะใช้ในช่วงเทศกาลตรุษจีนเนี่ย
กระดาษไหว้เอ่ยโคมไฟขนมไหว้ต่าง
เริ่มนะคุณตั้งแผงแล้วตั้งแผงวางขายนะฮะ
แต่เพราะว่าสินค้าหลายชนิดพากันปรับขึ้นราคาเนื่องจากค่าขนส่งที่เพิ่มขึ้นนะครับ
อาหารที่เอาไว้ใช้ไหว้เจ้าที่สำคัญสำคัญไม่ว่าจะเป็นหมูคุณ หมูสามชั้น หัวหมูไก่เป็ดปรับราคาสูงขึ้นคุณ อืมค่ะ

หมูสามชั้นต้มขายอยู่หน้าร้านจากเดิมกิโลกรัมละ สองร้อยห้าสิบ บาทก็ต้องขึ้นนะตามราคาหมูผันแปรไปตามราคาหมูนะ
คือ สามร้อย บาทละต่อต่อต่อหมูสามชั้นนะฮะต่อกิโลเนี่ยนะฮะ
หัวหมูจาก ห้าร้อยเก้าสิบ บาท โอ้โห ขึ้นเยอะเหมือนกัน ขึ้นเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะฮะ

ผลไม้ไหว้ในช่วงตรุษจีนขึ้นราคาครับ
ทำให้พ่อค้าแม่ค้าบอกโอ้ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีลูกค้าติดต่อมา
เพื่อจะขอซื้อเลยก็เตรียมกันไม่ถูกเหมือนกันนะครับ
แล้วก็ช่วงนี้เองในเขตอำเภอเมืองนครราชศรีมาก็เรื่องของระบาดโควิด สิบเก้า ด้วย
ก็ซ้ำเติมให้ตลาดเงียบเหงานะครับ
แม่ค้าขายหัวหมูก็คือคุณป้าอุดมใบสันเทียบอกว่า
หลังจากนี้จนไปถึงตรุษจีนราคาสินค้าหลายอย่างอาจจะมีการปรับขึ้นอีกนะ

ทำให้ตอนนี้เธอก็ไม่มั่นใจว่าในช่วงเทศกาลตรุษจีน
จะมีลูกค้ามาซื้อของหรือเปล่าเพราะตอนนี้ก็ขายของยากอยู่แล้ว
และที่สำคัญคือไม่รู้จะสต๊อกยังไงดีนะฮะ

เกี่ยวข้องกับเรื่องของเศรษฐกิจหลายเรื่องฮะ
โดยเฉพาะสถานการณ์ราคาสินค้าที่ปรับขึ้นราคานะครับ

จำหน่ายสินค้าที่เกี่ยวข้องกับการดำรงชีวิตประจำวัน
เพื่อเป็นทางเลือกให้กับพี่น้องประชาชน
และเรื่องของผู้ใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ

ขณะที่กระทรวงพาณิชย์ของบประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาท
นี่เป็นการเสนอนะเสนอของงบนะฮะ
เพื่อจัดทำโครงการพาณิชย์ลดราคา

สร้างความสมดุลด้านราคาสินค้า
ซึ่งจะเป็นโครงการระยะเวลา เก้าสิบ วันหรือ สาม เดือนนะครับ
ขณะที่อธิบดีกรมการค้าภายในนะครับเปิดเผยบอกว่า
ได้มีการหาบรือกับสมาคมผู้เลี้ยงไก่เนื้อ
และผู้ประกอบการส่งออกไก่ได้ข้อสรุปตรงกัน
ว่าจะตรึงราคาขายไก่สดที่ห้างค้าปลีกค้าส่ง
โดยให้ขายไก่สดรวมเครื่องในไก่สดไม่รวมเครื่องใน
คือให้ขายไก่สดรวมเครื่องในละหนึ่งแล้วนะ
สองไก่สดไม่รวมเครื่องในในราคาเท่ากัน
คือ หกสิบถึงหกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมไม่เกินนี้
ส่วนน่องติดสะโพกราคา หกสิบถึงหกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
สะโพกก็ราคา หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม
เนื้ออกให้ขายแพงขึ้นมาหน่อยได้
คือราคา เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม

ส่วนราคาขายปลีกในตลาดต่าง

บรรดาผู้ค้าเกษตรกรอะไรต่างด้วยนะครับ

โดยเฉพาะมะละกอที่มาทำส้มตำเนี่ย
ตอนนี้แม่ค้าส้มตำบ่นกันแบบโอ้โหฉี่เลยนะบอกว่าแทงหูฉี่จริง
แถวบ้านนี้ฉันบอกว่าจะขอปรับราคาอีกครกละห้าบาทได้ไหม
นี่ก็กระทบกับผู้บริโภคนะคะเอาเป็น